พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะถามว่าทำไมถึงอยากให้ขายไม่เกินแปดสิบบาท
เข้าใจแหละบางคนรับมาเกินแต่ว่าคือถ้าคุณขายเกินเนี่ย
โอกาสถูกจับมันมีแน่นอนอยู่แล้ว แล้วโอกาสถูกมิจฉาชีพมาหลอกจับก็มีเหมือนกัน
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นคือมีพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่มาแจ้งความนะคะว่า
เนี่ยถูกตำรวจข่มขู่ทีนี้ทางตำรวจพระพลาชัยหนึ่ง
ก็เลยไปตามเรื่องตามราวมาจับตัวมิจฉาชีพรายนี้ได้
ชื่อเขาคือนายปรมินศาสตร์สมบูรณ์หรือว่าโป้ยอายุสี่สิบปี
ปลอมตัวเป็นตำรวจมีบัตรค่าราชการตำรวจปลอมด้วย
ใช้ชื่อว่าร้อยตำรวจโทพาคินลินปิตุภาค
อย่างที่บอกว่ามีผู้เสียหายสองรายนะคะเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาแจ้งความ
ว่าขายสลากอยู่หน้าวัดเทพศิริน
นายปรมินคนนี้ก็มาแสดงตัวเป็นตำรวจเลย
แสดงบัตรประจำตัวว่าเป็นร้อยตำรวจโทพาคินด้วย
บอกว่าขายสลากเกินราคาแล้วก็ให้เขาสองคนเนี่ยนะ
ถ้าไม่อยากโดนจับติดคุกเอาเงินมาแลก
ผู้เสียหายรายแรกค่ะให้เงินไปหนึ่งหมื่นบาท
อีกรายนึงยังไม่มีเงินเลยก็เลยให้สลากไปเจ็ดสิบใบเลยนะคะ
ทีนี้พอจับตัวได้สอบสวนไป
นายปรมินคนนี้ก็รับสารภาพค่ะ

ก็จะเลือกเหยื่อที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าสลากที่เดินเร่ขาย
รถใครขโมยมา
เพราะฉะนั้นตำรวจขอเตือนเลยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าสลากเขาบอกให้ขายแปดสิบก็ขายแปดสิบเถอะ
เพราะว่าถ้าหากนอกจากจะถูกจับจริงแบบตำรวจมาจับจริงแล้วเนี่ย
ก็อาจจะถูกหลอกลวงโดยมิจฉาชีพแบบนี้ด้วย
ซิโดนรีดไปตั้งหมื่นนึงโดนสลากไปอีกเจ็ดสิบใบขายก็ยังไม่ทันได้เลย
ถ้าไม่มั่นใจว่าใครเป็นตำรวจให้ขอดูบัตรประจำตัว
แต่ถ้าในกรณีที่ดูบัตรประจำตัวแล้วไม่แน่ใจอีก
คุณผู้ชมจดเว็บไซต์นี้ไว้เลยนะคะ
จดเอาให้ขึ้นใจเจอตำรวจที่ไหนเข้าเว็บตรวจสอบรายชื่อได้เลย
ถ้าขึ้นตำรวจจริงถ้าไม่ขึ้นแจ้งตำรวจได้เลยนะคะ